น้ำในพิธีกรรมพื้นบ้านอย่างหนึ่งคืองานบั้งไฟ ซึ่งเป็นพิธีกรรมขอฝนของชาวบ้านในภาคอีสาน
กล่าวกันว่าพิธีมีต้นกำเนิดจากกษัตริย์เขมรผู้ครองราชอยู่ที่หนองหานโปรดให้สร้างบั้งไฟแล้วยิงขึ้นไปในท้องฟ้า
พระอินทร์หรือแถนพอพระไทยจึงประทานฝนโปรยลงมา
เทศกาลบ้างไฟมีพร้อมกับวันวิสาขบูชาในเดือนพฤษภาคมหรือเดือนหกในทางจันทรคติ
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน